มาดูที่เชียงรายกันบ้างคุณผู้ชมอำเภอเมืองค่ะ
คนร้ายรายนี้สมัครเข้าไปเป็นคนสวนคุณนัทพงศ์นะคะ
ทำงานได้สองวันก็ทำทีเชิดเงินเจ้าของบ้านไปนะคะ
กลอุบายเชิดเงินเจ้าของบ้านไปยังไม่พอค่ะ
ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของเขาไปด้วย
ช่วยตามหาคนร้ายผู้ก่อเหตุในภาพนี้หน่อยนะคะ

นี่ขอความช่วยเหลือเลยนะคะคุณวิจิตรนะคะ
บอกว่าคนนี้คนร้ายคนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย

เริ่มงานวันแรกเมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็จ้างกันเดือนละ เก้าพัน บาท
นี่เขาขึ้นรูปไว้แบบนี้นะคะก็กินนอนที่บ้านเขา
เพราะว่าบ้านเขากว้างแต่ทำได้วันเดียวค่ะ
คนร้ายบอกแฟนไม่สบายขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนได้ไหม
อะเจ้านายก็เลยให้เงินไปพันกว่าบาทนะคะ
คนร้ายแอบเอามอเตอร์ไซค์ของที่บ้านขี่ไป
แล้วหนีไปเลยค่ะไปเลยนะคะตอนนี้ก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพแม่ยาว
แล้วตอนไปแจ้งความเนี่ยตำรวจบอกว่า
คนร้ายลายนี้เคยมีคนมาแจ้งความก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เจ้าทุกข์คือใครรู้ไหมคะก็คือแม่ของคนร้ายนี่แหละ
บอกว่าเนี่ยขโมยมอเตอร์ไซค์แม่เอาไปขาย
แล้วก็มีเบาะแสเพิ่มมาด้วยว่าเขาติดยานะคะ
คุณวิจิตบอกโอ้โหฝากตำรวจเลยค่ะ
จับให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวไปหลอกคนอื่นอีกค่ะ หางานทำเขาบอกว่าเขาไปทำงานเมืองนอกเป็นโทรหลอกลวงอะแล้วเขากลับมาที่บ้านเราแล้วไม่มีงานทำแล้วมาของานผมทำผมก็ให้ให้งานทำแล้วแล้วต่อมาอีกวันหนึ่งเขาบอกว่าแฟนเขาไม่สบายเขาก็พาแฟนเขาไปไปหา
มีคนมาแจ้งความกับคนนี้ไว้ก่อนแล้วแม่ของเขาเอง
รู้สึกว่าจะเอารถพี่ชายเขาไปอะ ต้องเอาเข้าเข้าคุกเข้าตารางให้ได้อะ
ไล่เป็นหนี้ไล่หลอกอะไรเขาไปเรื่อยเปื่อยอะตอนเนี้ย
ไปเอาของใครที่ไหนก็ไม่จ่าย